ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ

สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
นับวันนับวันยิ่งพาน้องลำบากเนี่ย

ขึ้นชื่อมากเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ
ราคาหลักสิบแต่วิวหลักล้าน

วันนี้หนูไม่ได้อยากจะสัมภาษณ์ร้านสักเท่าไหร่
หนูอยากสัมภาษณ์คนที่มากินก่อน
เราจะต้องใช้ความพยายามขนาดนี้จริงเหรอเฮีย

รับยอดขายเขาที่วันหนึ่งตก สามสี่หมื่นบาทต่อวันนะ

ตามมาว่ามันยากขนาดไหนกับร้านนี้นะร้าน

ทางบ้านอยากเห็นเฮียว่ายน้ำจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น

เล่นเลยเดี๋ยว

นี่เลยครับกับร้านอาหารเพชรเจ้าพญา
บอกเลยว่าต้องเดินเข้ามาจากปากซอย
ระยะทางก็ประมาณสามร้อยเมตร
ร้านเล็กที่มีโต๊ะให้นั่งกว่าสิบโต๊ะ
พร้อมกับวิวหลักล้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เมนูเด็ดนั่นก็คือหมูกรอบ
ที่ทอดกันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบถึงหกสิบโลเลยนะ
และมีเมนูที่หลากหลาย

หรือจะเป็นปลาสองพบเขาก็มีนะจ๊ะ
โดยเจ้าของร้านก็คือแม่เกดคนนี้นี่แหละครับ

แล้วผันตัวมาเป็นร้านตามสั่ง
จนกลายมาเป็นร้านอาหารเพชรเจ้าพญาเอ้า
เป็นว่าเคล็ดลับความสำเร็จของร้านนี้อยู่ที่อะไร

ใช่ค่ะต้องเอามาตากแดดก่อนนะคะครึ่งวัน

ดีมาก

แล้วมันเรืออะไรมาตอนนี้วะ
ที่เขามากันเนี่ยเมนูไหนเด็ดที่แบบมาต้องกินเลย
หมูกรอบคั่วพริกเกลือยำวุ้นเส้นโบราณ
กุ้งกรอบซอสมะขามค่ะ

รายการเราต้องทำสักเมนูหนึ่ง คนละหนึ่งไง สักสองเมนู
พร้อมบุกเข้าครัวกันเลยนะครับเนี่ย

ทั้งสองเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดขายดีประจำร้านจริง
แต่เครื่องปรุงและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างนั้น

ริมทางสร้างเงินวันนี้น้องใบตองจะขอพาคุณผู้ชม
บุกไปเปิดสูตรลับก้นครัวกับเมนูความอร่อยสูตรโบราณโบราณ
กับขนมจีนน้ำพริกปูกุ้ง
เป็นเมนูความอร่อยที่คุณแม่ต้อยสั่งสมประสบการณ์เคี่ยวกรรม
จนได้สูตรน้ำพริกเข้มข้นหวานมันถึงเครื่อง
แต่เคล็ดลับความอร่อยจะเป็นยังไง
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ริมทางสร้างเงินวันนี้ค่ะใบตองพามาบุกย่านบางแค
เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านขนมจีนร้านเด็ดร้านดัง
ที่การันตีความอร่อยแบบเชลชวนชิม
ร้านขนมจีนแม่ต้อยร้านนี้นี่เอง
และที่สำคัญนะบอกเลยว่ายอดขายของเขาก็ไม่ธรรมดา
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยชาม
ทำได้ยังไงไปหาคำตอบข้างในเลยจ้า

แม่ค่ะหนูอยากรู้ว่าในร้านเนี่ย
มีน้ำยาทั้งหมดกี่อย่าง
มีแกงเขียวหวานไก่เขียวหวานหมู
หวานเนื้อลูกชิ้นปลากาย
แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยทีเด็ดจริงๆอะคือน้ำยาน้ำพริก ก็เราใส่เนื้อปูลงไปอะค่ะ เพื่อความอร่อย เดี๋ยวเรา
จะพาคุณผู้ชมไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของน้ำพริกปูกุ้งเด็ดขนาดไหนทำยากง่ายขนาดไหนไปเลยค่ะล้วงสูตรกัน
ขั้นแรกเริ่มจากอะไรคะแม่

เสร็จป๊าพอสุกแล้วก็มาใส่ครกตำ
มันต้องตำแบบละเอียดขนาดไหนอะแม่
ไม่ต้องละเอียดค่ะตำหยาบพอ

หลังจากที่ตำกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

โบราณเขาก็จะเรียกน้ำพริกอีกอย่างหนึ่งว่าแกงเย็น

คือพักให้เย็นแล้วเราต้องเอามาทำอะไรอีกนะ

อันนี้ก็คือเด็ดของน้ำพริกก็คือเนื้อปู
นี่แหละสูตรเด็ดของที่ร้าน
ตักมาก็คือเจอปูแล้วปูเป็นชิ้นเป็นเนื้อนะคะ

โอเคเดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ

ไม่อยากจะบอกเลยว่านี่คือน้ำยาน้ำพริกฝีมือ

สำหรับน้ำยาน้ำพริกปูกุ้งนะคะ
เป็นน้ำยาพร้อมกับผักนะหกสิบบาท
ถ้าบวกเส้นขนมจีนอีกสิบบาทนะคะ
อันนี้คือแกงเขียวหวานปลากรายนะคะ

นี่ก็อยู่ที่ชุดละหกสิบบาทเหมือนกันทุกคน
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
ถ้าเป็นแกงเขียวหวานไก่ก็จะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะจ๊ะ
อันดับแรกต้องชิมน้ำพริกก่อนทุกคน
อืมดีมาก
แล้วความเป็นแบบเนื้อปูนุ่มอะมันเข้ากันมากทุกคน
เด็ดจริงอะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมได้เชลชวนชิมอะ

ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากาย

เนื้อปลากายแบบแน่นอะมันหนึบมาก
แน่นมากคือเกี้ยวแล้วรู้เลยว่าคือปลากาย

อืม อร่อย
แกงเขียวหวานแบบเข้มข้นมาก

จะบอกว่าเอาไปกินกับข้าวก็อร่อยทุกคน
ที่นี่เขามีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่มันไม่เหมือนที่อื่น
แล้วก็ได้การันตีจากเชลชวนชิมด้วย
ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นลองแวะมาทานกันดูนะจ๊ะ
ส่วนตัวนี่ขอทานต่อก่อนหิวมาก
ใครที่อยากลิ้มรสความอร่อยแบบนี้เชิญกันมาได้ที่ร้านขนมจีนแม่ต้อยเปิดบริการทุกวัน
จันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ
ช่วงหน้าใครกำลังรอดูสูตรเด็ดเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือและกุ้งทอดซอสมะขาม

พื้นที่เนี้ย เขามีพญานาคอยู่

วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเพชรเจ้าพญา
กับร้านอาหารราคาหลักร้อย
แต่วิวเนี่ยหลักล้าน

ตามไปชมกันต่อเลยครับ

เจอกับเมนูที่ว่าดังและเด็ดมาก
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ

อ่ามีกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียว

เกลือค่ะแล้วก็ต้นหอม

อ๋อมันคือการคั่ว คือการคั่วการคั่วคือไม่ต้องใส่น้ำมัน ใช่ค่ะ ใช่
ใส่เกลือครึ่งช้อนพริกหนึ่งช้อน

นี้นะคะ ใส่ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว ใช่ใช่ค่ะ แล้วตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้ว
ได้มาแล้วนะฮะนี่นะฮะหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
ต่อไปจะเป็นเมนูของน้องบ้างนะคะก็คือกุ้งทอดซอสมะขาม

มีแป้งกรอบค่ะแป้งกรอบน้ำเปล่าน้ำเปล่าค่ะน้ำมะนาวซอสมะขามค่ะ
กุ้งสดค่ะน้ำปลาและน้ำตาลใส่น้ำค่ะใส่น้ำ

ใช่ค่ะคนให้แป้งเข้ากันกับน้ำ
อันนี้ในระหว่างที่เราคนแป้งอยู่

ขณะที่เรารอกุ้งทอดนะคะ
คุณค่ะแม่ก็จะมาเปิดเคล็ดลับน้ำซอส

ใช่

กุ้งทอดซอสมะขามค่ะ

ปลากระพงเอาปลากระพงมาแล่ให้เป็นชิ้นๆแล้วก็นำลงมาคลุกกับแป้งกรอบหยอดลงไปด้วยน้ำมันนะคะเปิดไฟปานกลางพอค่ะพี่พอใส่ไป
แล้วให้เปิดไฟแรงๆเข้าไว้ใช้เวลายี่สิบนาทีค่ะ

ถ้าชอบรสจัดก็ใส่พริกลงไปนะคะ

เสร็จแล้วนะคะน้ำซอสที่จะลาดปลา

ราดน้ำซอสสามรสนะคะข้างบนนะคะ
ต่อไปกระเทียมนะคะโรยช่วงล่าง

สีสันเนี่ยน่ากินจริงเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะลิ้มลองความอร่อยกันแล้ว
ไปดูกันสิว่าเมนูเด็ดกับวิวหลักล้าน
บรรยากาศยามเย็นแบบนี้เนี่ยจะเด็ดขนาดไหน

เปรี้ยวหวานเผ็ดมันเค็มครบอร่อย
และอันนี้นะคะคือปลาสองพกสามร้อยห้าสิบบาท
มันจะเป็นสองแบบแบบทอดกระเทียมแล้วก็แบบลาดพริก

เป็นปลาที่แบบว่าจริงไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
มีความอมหวานมีความสมุนไพรอะไรอย่างนี้นะคะ

เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีนะฮะ

ได้รับความเผ็ดร้อนจากเครื่องต้มยำ

คืออันนี้ที่หนูชอบเลยนะต้มยำอันนี้
ใส่ใบกะเพราเสริมให้แบบว่ารสแซ่บอีก
อะเมนูนี้หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับ

แห้งดีไม่มันไม่มีน้ำมันด้วย

ตรงนะกับแก้มอีกแล้วอร่อย
กุ้งทอดซอสมะขามนะคะบอกเลยว่า
มีความเปรี้ยวแต่ว่าแบบว่าผสมกับน้ำตาล

ใครที่ชอบกินเผ็ดก็นี่เลยแม่เขามีพริกแห้งไว้ให้ด้วย

ไม่สั่งถือว่าไม่ถึงนะฮะ

พร้อมกับร้านอาหารเพชรเจ้าพญา
ที่บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราก็มาเปิดใจเส้นทางชีวิตของแม่เกด

จนทำให้ต้องแยกทาง
แม่เจอมรสุมที่แบบหนัก

คู่ชีวิตเก่า ก็มีทะเลาะกันต่อหน้าลูกแฟนเจ้าชู้ แล้วก็ เขาเป็นคนกินเหล้าตีเราต่อหน้าลูก ค่ะ ค่ะเอาแฟนเจ้าชู้
เคยที่แบบฝังใจที่โดนหนักที่สุดเนี่ยนะตอนนั้นโดนขนาดไหนครับ
โดน เย็บเจ็ดเข็มอะค่ะ

ก็ ตัดยังค่ะก็ยังอดทนมาก่อน แล้วไปเจอล่าสุดก็ ถึงตัดใจได้

ใช่ค่ะคือไปสะกดรอยเขาจากที่ทำงาน
แม่ได้เข้าไปพูดคุยได้ไปเคลียร์
พูดว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เขาก็บอกให้กลับบ้านไป

เขาก็เลย ลงมือก็

ก็เลยตัดสินใจเลิกเลย

มันก็เกิดเสียใจแล้วแฟนก็ไม่กลับบ้าน
มันพูดแล้วมันเราเจออะไรมาแล้วมันมีความรู้สึก
แม่ก็เลยกินยานอนหลับ
ไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่าลูกก็ทางบ้านเขาก็คงจะดูกัน

มาก ใครได้มาเห็นหรือว่าได้มาช่วยคุณแม่

นึกยังไงไม่รู้เขามาหาเขาก็พาไปลง

แล้วใครที่ดูอยู่ก็หนูว่าต้องตั้งสตินะ
ใช่แม่แม่ให้เป็นบทเรียน

แล้ววันที่เราออกอะแม่ที่ออกจากบ้านอะ

ก็บอกว่าแม่แม่จะไปแล้ว
ก็ให้อยู่กับย่า
เพราะว่าอยู่กับย่าเขา

ตอนออกไปแล้วมีแวะกลับมาหาลูก

เข้าใจค่ะเข้าใจพ่อแล้วก็แม่เลย
ถ้าเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ๋อ

ตอนนี้คือแบบว่ารับมือแม่คายตะขาบให้แล้ว

คือถ้าวันไหนพี่เกดไม่ทำงาน

ทุกเมนูใช่เหมือนเป๊ะ

แม่ก็ขอโทษที่ทำให้ลูกเสียใจ
แต่มันเป็นเหตุของแม่และพ่อ
ที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้
มีอะไรอยากคุยกับแม่ไหมฮะที่แบบ แป๊บนึง

ก็อยากบอกแม่ว่า

เพราะว่าแม่กับพ่อก็เลี้ยงหนูดีที่สุดแล้ว

เรียกว่าเป็นความรักความอบอุ่นที่แม่เกดมีให้กับลูกสาวคนนี้
แต่เส้นทางกว่าจะมาเป็นร้านอาหารเพชรเจ้าพระยา
แม่เกดก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่เข้ามาช่วยกันจับมือ
ตเคยรับโทษในเรือนจำนานกว่าเจ็ดปี
ได้ข่าวว่าพ่อเนี่ยเคยติดติดคุก เจ็ดปี ใช่ครับ เจ็ดปี

บางทีเรากลัวจะจีบกลัวเขาจะไม่ชอบรับเราไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ

โอ้โหเดินแรงนะทีนี้คือไปล้างจาน

ล้างของล้างอะไรให้เขาดูแลอย่างดี

เนี่ยเป็นร้านของคุณแม่ของพี่เพชร

ก็เลยชวนพี่ เอมาทำ ใช่

แล้วพอแบบคนเยอะปุ๊บเราไปกู้เงินมาเลย

ล้าน สองล้านเพื่อมาต่อให้แบบเป็นบรรยากาศดีแบบนี้

ตอนนั้นดอกเบี้ยร้อยละสิบ ใช่

หมื่นสอง

กู้นอกระบบสองล้านแต่ใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ต้นก็ลดไปประมาณห้าแสนใช่ไหมคะ ประมาณนะคะ ประมาณ แต่เมื่อกี้เราเข้า

หิ้งพระเรียกว่า อาสม อาสมย่อมย่อม อาสม แม่จะไหว้แบบ

สีแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะที่พวกหนูมา
ก้อนใหญ่ประมาณเท่าไหร่คะแม่ อ่าถูกลอตเตอรี่
สิบกว่าใบ
แล้วตรงเนี้ยติดแม่น้ำปุ๊บดี องค์ปู่สวยเลยมีพญานาค

ก็คือพญานาคที่แม่ตั้งมาตั้งแต่แม่เปิดร้าน

พื้นที่เนี้ย เขามีพญานาคอยู่

แต่ดูแล้วแบบเหมาะนะคือ

ใช่อันนี้เหมาะ อันนี้ดีเลยอะ แม่น้ำ
เอาหลักแล้วหนูว่าแม่ก็คือหนึ่งเลยรสชาติแม่อร่อย

ส่วนเรื่องสายมูก็อาจจะเป็นเรื่องกำลังใจก็แล้วกัน
สู้กันมาถึงวันนี้มีอะไรอยากบอกกันบ้างไหมคะ

ผมก็สู้อยู่แล้วครับ อืม

จากร้านลับวิวดีริมแม่น้ำเราก็ขอพาไปต่อกันที่ร้านส้มตำเล็ก
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ใหญ่จนสะดุดตานั่นก็คือ

ที่ใช้ตำส้มตำนี่แหละครับโอ้ยอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
ที่สำคัญเห็นเป็นร้านเพลิงแบบนี้แต่ยอดขายดีดี
จนลูกค้าตั้งชื่อร้านให้ว่าส้มตำยายเพิง
แล้วก็กลายเป็นร้านเด็ดประจำจังหวัดอำนาจเจริญ
ถ้างั้นเราไปคุยกับคุณยายทองแดงเจ้าของร้านกันดีกว่าครับว่า
ทำไมทำไมต้องใช้ครกใหญ่แบบนี้
แช่ไว้ตำขายตอนเช้า ถ้าใครมาก็หยิบไปเลยหยิบไปเลยไม่ต้องรอ
นะคะเขาจะเอากี่ถุงกี่ถุงก็มาเลย
ที่แท้ก็เพื่อความรวดเร็วนี่เอง
แบบนี้ครกหนึ่งตำได้กี่ถุงกันล่ะครับเนี่ย
ร้อยกว่า ร้อยเท่าไหร่นะ
ครกเดียวได้เป็นร้อยถุงเลยล่ะครับ
แล้วอย่างช่วงเทศกาลเนี่ยต้องตำวันละกี่ครกกันล่ะครับ
ก็ขายเยอะขนาดนี้ถึงว่าทำไมต้องใช้
ครกย้ายใหญ่แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือ
การสับมะละกอที่ไม่ได้สับเป็นเส้นแต่มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยล่ะครับ
ทำไมต้องสับแบบนี้ด้วยล่ะครับยายทองแดง
แต่ชิ้นเล็กๆยาวๆมันจะไม่อร่อย อันนี้มันจะกรอบ
น่าจะอร่อยจริงนะครับแบบนี้เนี่ยวันหนึ่ง
ต้องใช้มะละกอเยอะขนาดไหนกันล่ะครับ

ใหญ่แบบนี้ใส่เครื่องปรุงเยอะหรือเปล่าล่ะครับ

รสชาติไม่ได้ยังขายดีขนาดนี้ได้ยินว่ามีลูกค้าติดใจซื้อไปกินถึงต่างประเทศเลยล่ะครับ ก็มี อ๋อครับเมียฝรั่งไงเขาจากประเทศเขาก็ซื้อกลับบ้านเขา
แล้วมันเก็บไว้ได้นานขนาดนั้นเลยล่ะครับเนี่ย
ก็เก็บได้เป็นเดือนลูกค้ามานะ เดือนสองเดือน
เฮ้ยเก็บได้เป็นเดือนเลยล่ะครับ
ถึงว่าเห็นมีคนมารับฮิ้วด้วย
งั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเขาซื้อกันไปคนละกี่ถุง

เมื่อวานนี้ได้เกือบหกสิบถุง
ค่ะ เอากี่ถุงคะ ค่ะ เอายี่สิบสองถุงค่ะ
รับกันไปคนละเป็นสิบสิบถุงขนาดนี้ขายดีจริงๆเลยนะครับ

คุณยายมีเงินลงทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วทำไมถึงขายดีได้อย่างนี้ล่ะครับ
รถก็ไม่มีล้อก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี

มีเงินอยู่พันห้าแล้วก็ไปทำบุญ

ห้าร้อยยายก็อธิษฐานบอกว่าสาธุ
ไอ้ดิฉันค้าขายขอให้ร่ำรวย
มาอีกสองเท่าก็ไปขายก็ได้พัน

หลังจากนั้นยายก็เริ่มเปิดร้านขายส้มตำมาตั้งแต่วัน
ขายเลยค่ะขายขายมาตลอด
ใครอยากลองลิ้มชิมรสส้มตำครกยักษ์ของร้านส้มตำยายเพิง

ร้านเขาตั้งอยู่ริมถนนทางไปบ้านเชือก
เยื้องกับทางเข้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนาจิก
อำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ

เราก็ขอกลับมาที่อีกหนึ่งร้านวิวดีริมคลอง

ที่มีทั้งปลาที่เราคุ้นหน้าค่าตากันดี
หรือจะเป็นปลาแปลกหากินยากเขาก็มีนะ
ที่สำคัญเนี่ยการันตีความสด
อย่างกับเพิ่งตกขึ้นมากินเลยทีเดียว

เราไปหาน้องใบตองกันเลยดีกว่าครับ

เด็ดของร้านนี้ของเขาก็คือมีปลาไทยเยอะมาก
มีปลาไทยทำเมนูกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมนูเลย
และที่สำคัญนะเขาใช้วัตถุดิบที่เป็นปลา
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหอร่อยเด็ดขนาดนี้มีเคล็ดลับยังไง
แล้วมีเมนูอะไรที่น่าสนใจตามไปด้านในเลยจ้ะ

ครัวจายันสองร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพญา
ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เป็นร้านอาหารไทยที่เปิดมานานกว่าสามสิบปี
มีโต๊ะให้นั่งกว่าสี่สิบโต๊ะ
พร้อมกับเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือ

อย่างเช่นปลาสายอยู่ปลาเคล้าปลาคลังปลาม้า
หรือจะเป็นปลากายเขาก็มีนะจ๊ะ
โดยเจ้าของร้านนั่นก็คือจายัน
พ่อครัวสโมสรนายทหารมหาดเล็ก

จากร้านอาหารตามสั่งเล็กในกรมทหาร
แล้วย้ายมาเป็นสาขาสองริมแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้
จนกลายมาเป็นครัวจ่ายันสอง
ที่คนแน่นเต็มตลอดทั้งวัน
แล้วอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จ
ไปทำความรู้จักกับจ่ายันกันเลยครับ

ครัวจ่ายันสองคุณพ่อทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังแร่เนื้อปลาม้าหรือปลาฮอตนะครับ
แล้วทำไมเขาถึงชื่อปลาม้าคุณพ่อ

เหรอ ครับ มันร้องฮี่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เสียงมันคล้ายแบบนั้นกลางคืนนะครับมันจะร้อง
ได้มาจากเมื่อเช้านี่เองจากแม่น้ำเราเนี่ย อันนี้น่าจะประมาณสี่ห้าโล อันนี้กี่กิโลได้อะคะ อันนี้ปลาอะไรอะคะ
สายยูปลาประจำถิ่นบ้านเราปลาน้ำลึก สายยู ครับ ทำไม

ระหว่างคนกรุงเทพมันต้องนั่งรถไปยุธยาไปสิงห์บุรีไปอ่างทองคือลูกค้าไม่ต้องนั่งรถไป
ไกลมากินที่นี่ได้เลย เลยกรุงเทพมานิดเดียวนนท
บุรีลูกค้าเยอะตอนไหนพ่อ อ่าเสาร์อาทิตย์แน่นอะต้องจอง วันหนึ่งเนี่ยใช้ปลาเป็นร้อยกิโลกรัมนี่จริงไหมพ่อ อ๋อคือหลายๆอย่าง รวมกันอะ ประมาณร้อยกิโลเสาร์อาทิตย์จะเยอะมาก ครับ มันแยกไปหลายๆอย่างอะ หลายอย่างครับ
รวมไปถึงอีกหนึ่งวัตถุดิบที่หายาก

หน่อกะลาครับพืชชนิดนี้จะอยู่ใน
พืชชุ่มน้ำอะครับมันถึงได้อวบ มันก็อวบน้ำแบบนี้

ชูฉี่ใส่หนอกกะลาใส่ไข่เค็ม

รสชาติของของมันเลยเอางี้ดีกว่าพ่อ

วันนี้หนูขอสองเมนูเด็ดเคล็ดลับที่ขายดี
ทอดมันปลากายต้มยำปลาม้า โอเคต้มยำปลาม้า

แต่เมนูต้มยำปลาม้าและทอดมันปลากาย
จะมีวัตถุดิบอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อน
ตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ขึ้นไปบนบ้านเขาก็บอกว่า
เขาจะทำคนที่ที่เขารัก
เขาจะทำให้ให้ตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแม่มีเทคนิคในการเรียกลูกค้าไหม?
เครื่องนั้นพี่สาวเขาให้มา แล้วต้องทำยังไงอะแม่

เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เรายังอยู่กันที่ร้านครัวจายันสอง
ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งต่อไปน้องใบตองก็จะขอพาคุณผู้ชม
ไปเปิดเคล็ดลับการทำเมนูต้มยำปลาหมา
พร้อมเทคนิคว่าทำยังไง
ไม่ให้ต้มยำเนื้อปลาไม่คาว
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ข้างหลังนี่พ่อต้มอะไรไว้อะ

ลวกนานไหมอะเวลาลวกปลาม้า

น็อกน้ำเย็น อ๋อน็อกน้ำเย็นเพื่ออะไรคะพ่อ

ไม่ลวกแล้วเอาไปต้มเลยเนี่ยมันจะคาวครับ

แล้วก็หอมหอมแดง

แล้วก็มาใส่น้ำตาลทรายน้ำปลา
น้ำปลา อันนั้นคือใบอะไรคะ ใบมะ
ครับ ใส่เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวอย่างเงี้ย มันเป็นสูตรของ

ใส่เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวอย่างงี้นะครับ
หลีไฟก่อนนะคะ ครับใส่น้ำมะนาวเลยนะครับ จ้า

เขียวใช่ป่ะพ่ออุ้ยหอมมากเลยอะ โรยด้วยพริกแห้ง

ก็คือเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ เพราะว่าหนูยังเหลืออีกหนึ่งเมนูที่ต้องทำครับ

โอเคเดี๋ยวอันนี้รอชิมทีเดียว

พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ

พอใส่พริกแกงกับเกลือแล้วก็นวดต่อนะคะ นวดให้มันเข้า

เหรอต้องตีแบบนี้ไปเรื่อยเหรอพ่อ?

เราจะไม่ใส่มันจะไม่ได้รสชาติของปลากาย
ร้านนี้คือไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ
เพราะว่ามันใส่ถั่วฝักยาวไปมันก็เหมือนเอาเปรียบลูกค้า

ได้แล้วคือพร้อมที่จะทอดได้เลยใช่ไหมคะ

คือหนึ่งจานเนี่ยได้แปดชิ้นเนาะพ่อเนาะ

เราต้องดูว่ามันมันเหลือง

ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เดี๋ยวพ่อจะเปิดสูตรให้ดู

ชูชี ชูชี สายยูหน่อกะลาไข่เค็ม

เราก็เริ่มแล้วนะครับจุดไฟนะครับ

พอกระทะร้อนแล้วเราใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ
ใส่น้ำมันพืชนะครับใส่น้ำพริกแกงลงไปนะครับ
เสร็จแล้วเรามาใส่ผงยี่หล่าของเรานะครับ

เราจะมาใส่น้ำตาลทรายน้ำปลาครับ
ไฟเบาก่อนนะครับให้ทุกอย่างละลายเข้าหากัน
ใครอยู่ใกล้เนี่ยจะได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงนะครับ
หัวกะทิครับพอเราใส่ปุ๊บเราก็เบาไฟ

เริ่มละลายแล้วไข่แดงเค็มที่เราต้มแล้วอะ
หน่อกะลาพริกไทยอ่อนมะเขือพวงใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง
พอสุกปุ๊บเราก็จะใส่เนื้อปลาแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเทใส่จานแล้วนะครับ
และนี่ก็คือเมนูชูชีปลาสายอยู่
หน่อกะลาไข่เค็มที่ทั้งหอมและน่าทานจริงเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะชิมเมนูเด็ด
แต่ทานคนเดียวมันจะไม่อร่อยเอานะครับ
เราเลยขอพาแขกรับเชิญมาร่วมรับประทานด้วย
ขอต้อนรับพี่อันภูวนาศครับ
เรื่องกินไว้ใจผมนี่ขอเป็นสโลแกน จะบอกเลยว่าปลาล้วนๆเลยนะคะนี่ต้มยำปลาม้าน้ำใสแบบนี้

ห้าบาท อืมมันคือมันไม่ได้เผ็ดแบบโดดออกมาไงคะ
เนื้อปลาแน่นมากพี่อันดูดิคือไม่คาวเลยอะต้มยำอร่อยมาก
ใช่ เผ็ดพอดีเปรี้ยวพอดีเค็มพอดีกลมกล่อมมากอันเนี้ยเลิศ
ดีเลิศ ดีเลิศตบมือตบมือ พี่อันกินเผ็ดเก่งขึ้นแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็ไปที่เมนูนี้ทอดมันปลากายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท

อืมเหมือนกินลูกชิ้นอะมัน ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันนุ่มอะ เผ็ดไหมเผ็ดมาก
เหนียวอะเนื้อแน่นมากเลยอะไม่อมน้ำมันพริกแกงเขาก็พอดีไม่ได้เผ็ดเกิน
นี่เดี๋ยวผมจะมีเพื่อนจากต่างประเทศมาผมจะพามาเลยเดี๋ยวผมจะจองเลย
ต่อที่เมนูนี้ฉู่ฉี่ปลาสายยูหน่อกะลาไข่เค็ม
จานนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
แล้วพ่อบอกว่าหน่อกะลาเนี่ยที่เกาะเกร็ดอะเยอะ

ไม่เคยกินสิ่งนี้ในชีวิตเลย
รสเขาไม่ได้จัดแบบเผ็ดโดดออกมา
มันคือรสชาติของชูชีติดหวานนิดนึง

แต่อย่าลืมนะ มันนุ่มอะมันนุ่มกว่าสายบัวพี่อั๋น

แต่มันมีใยเหมือนบัวเลยเนาะ
ที่เกาะเกร็ดอะเยอะมาถึงเมนูต่อไปพี่พี่อันก็ยัง
Move on ปลาคังผัดพริกขี้หนูสวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ปลาคังอะหนังเขา

มันจะนวลมีความแบบหอมพริกขี้หนูเผ็ดนิดนิดออกมา
ปลายังไม่เจอความคาวเลยอืม
อยากให้ทุกคนได้ลองกินปลาคังสักครั้งในชีวิต
ปลาเคล้าทอดน้ำปลาสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาท

แต่เขาบอกว่าผู้หญิงที่แบบเวลาไปกินข้าวด้วยแล้วแบบ
กินเลยแล้วกินอาหารอร่อยอะเป็นคนมีเสน่ห์นะ

อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้านครัวจ่ายันสองกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของจายัน
ที่ริเริ่มจากการเป็นอดีตพ่อครัวสโมสรนายทหารมหาดเล็ก
จากนั้นก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ชื่อว่าครัวจายันสอง
ตะเวนทานร้านอาหารเด็ดกว่าสามจังหวัด
และถอดแบบเขียนเมนูมากกว่าสามร้อยเมนู
แล้วอะไรทำให้มีวันนี้ได้ล่ะครับเนี่ย
จ่ายันก็คือเป็นทหารใช่ไหมคะ
ทำหน้าที่อะไรคะตอนอยู่ในกรม
ก็ทำหน้าที่เป็นคนนำอาหารให้นายทหารศัลยบัตร
แล้วจากตรงนั้นในกรมเนี่ยมาเปิดเป็นร้านอาหารได้ยังไงคะ
ก่อนผมเป็นจ่าผมได้ทาวน์เฮาส์สองชั้น

ตอนนั้นลูกอยู่ปสี่ก็เลิกงานสี่โมงครึ่ง

นี่ขายไปเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองมันขายได้ห้าพันกว่า
ผมก็เลยบอกแฟนบอกว่า เลิกเลิกออกจากงานได้แล้ว
ร้านประโยชน์บิวตี้สมัยก่อน ช่างเสริมสวยครับ เป็นช่างเสริมสวย
ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเตรียมให้ผมผมเลิกงานปุ๊บผมได้ขายได้เลย

พออายุห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะมาเปิดร้านอาหารที่นี่
สร้างบ้านไว้เรียบร้อยแล้วลาออกมาเปิดเมื่อปีสองกุมภาห้าสองห้าสอง
ตอนนี้ก็กลายเป็นร้านที่ ใหญ่แบบ ใหญ่โตมาก

แต่ชีวิตมันก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จแล้ว
กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงไปแล้ว
มันก็ไม่ได้ลาบเรียบซะหมดนะใช่ไหม
ครับ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก

ภรรยาคู่ชีวิตแม่อุทัย
หรือที่เด็กในร้านเรียกกันว่าแม่ใหญ่

ถึงขั้นแอบร้องไห้เสียใจ
เมื่อต้องเจอกับความเสน่ห์ร้ายของจายัน
ที่เรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ

หนูขออนุญาตแม่เท้าความครั้งแรกเลยดีกว่า
ที่พ่อพาผู้หญิงเข้ามาบ้านอย่างนี้

ตอนนี้เขามีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ย

แม่ก็บอกว่าก็แล้วแต่พี่แล้วกัน

แล้วพอสมมุติคนแรกเลิกไปไหมคะ?

คนแรกเอาไม่มาบ้านแล้วเลิกกัน

ถามตรงคุณแม่ไม่ทุกข์ใช่ไหม?
ไม่คิดว่าไม่ทุกข์นะแต่ผอมลง

แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งคุณแม่
ที่หนึ่งในสี่คนเนี่ยเนาะโอเค
มีคนนึงที่เหมือนจะพยายาม

ขึ้นไปบนบ้านเขาก็บอกว่า
เขาจะทำคนที่พี่เขารัก
เขาจะทำให้ให้ตายอะไรอย่างเงี้ย

บอกสิคะเขามาแจ้งความ

อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พ่อกลับตัวไหมคะ?

เขาเป็นคนใจดีไง

เออชอบการถามของพี่อัน
จุดไหนที่แบบพอแล้วฉันไม่เอาแล้ว มันไม่มีแล้ว

เหนื่อย ครับเหนื่อยอยากนั่งก็ซื้อเอา เขาไม่รู้หรอก ไม่ต้องเดินทางไปไหน รับได้ไหมแม่พ่อซื้อ แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือการ
ประคับประคองชีวิตคู่ของของครอบครัวนี้นะซึ่งทุกวันนี้พ่อก็เลิกแล้วไงแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวที่แบบว่ามีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์

ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะอะพ่อมีอะไรอยาก
จะพูดกับแม่ไหมคะ ก็มีเขาคนเดียวอะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นมาก็เลิกก็ไม่เคยไปไหนเลยก็เนี่ยใช้หอมแก้ม ก็รักเดียวใจเดียว แน่ ยืนยัน

คู่ใครคู่มันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าใครจะเป็นยังไง
แต่ก็ประคับประคองชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาถึงทุกวันนี้
มาถึงเรื่องราวที่หนูเห็นแม่มีทรงมีสร้อยอะไร
หนูก็คิดว่าแม่น่าจะเป็นสายมูคนหนึ่ง
เล่าเลยคุณแม่ที่ร้านเนี่ยเวลาจะเปิดร้านมีการแบบ

วันธรรมดาก็ประมาณห้าที่ ครับผม

อ๋อ อ่าตายละ อะสี

สารพระภูมิห้าที่ก็คือต้องไหว้ทุกวัน

แม่มีเทคนิคในการเรียกลูกค้าไหม

ก็มีบทสวดอยากให้ลูกค้าเข้ากี่คน
ยอดขายเท่าไหร่อะไรเหมือนร้านค้าทั่วไปอย่างนี้
แม่ค่ะแล้วนอกจากนี้ที่หน้าอกคือพญาครุฑเหรอคะ

ทำมาค้าขายขึ้นแล้วเนาะ อืมอ่าทำมา
มันถ้าเรารู้สึกว่าอยู่แล้วมันเติมเราเต็มอะ
คุณพ่อบอกพี่กัดฝากร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
หยุดทุกวันจันทร์ครับเปิดสิบเอ็ดโมง
ถ้าวันธรรมดาก็ปิดครัวสองทุ่ม
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเป็นสองรอบ
ทุ่มปั๊บแล้วก็ประกาศบอกพาปิดครัว
โอเคติดต่อกันไปได้จองโต๊ะจองปลาอะไรต่างก็ได้

ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่มากนะคะ
ลองกินกับใบมะดันดูไหม ไม่

ใส่อยู่ หล่อกะลา ฉันต้องกินปลาเพิ่มแล้วล่ะ
จริงๆ จริงๆคุณพ่อบอก